คือวันที่สามพฤษภาคมเป็นวันแรกที่มีการผ่อนปลนนะฮะ

แล้วก็จะรอดูผลสักประมาณสิบสี่วัน
ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันลดลงลดลงแบบนี้
เฟสสองจะผ่อนปลนตามมา
แต่ว่าเรื่องของการจำหน่ายสุราต้องบอกแบบนี้ว่า
ถึงแม้ว่าประกาศกลางออกมาว่าจำหน่ายได้
แต่ว่าถ้าเกิดจังหวัดไหนมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น

ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเสรีหมดเลยไม่ได้

ทางด้านของพลเอกสมศักดิ์รุ่งศรีตา
แล้วก็หัวหน้าสำนักงานประสานงานกลางของศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคก็บอกว่าการผ่อนปลนหกกิจการและกิจกรรมจะเริ่มวันนี้
แล้วก็จะพิจารณาประเมินผลระยะเวลาสิบสี่วัน
เพื่อให้การผ่อนปลนมันเกิดขึ้นในระยะต่อไป
เช่นห้างตอนนี้ห้างยังปิดอยู่นะ
แต่ถ้าเกิดสิบสี่วันแล้วมันดีขึ้นเดี๋ยวห้างจะมาตามมาที่ระยะที่สอง
โดยต้องดูว่าประชาชนให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นหรือไม่
แล้วก็ย้ำด้วยว่าการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างเนี่ย
ร้านค้าที่มีการอนุญาตให้สามารถเปิดขายได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ยังคงเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
เขาสามารถสั่งปิดได้ถ้าจังหวัดนั้นๆเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น สถานที่หรือห้างร้านที่ได้รับใบอนุญาตแต่แรกให้จำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถเปิดขายได้ตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไป แต่อย่างไรก็ตามยังคงเป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศรวมทั้งผู้ว่าท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับหากเห็นว่าในพื้นที่ของตน
มีการละเมิด มีการแพร่เชื้อเนื่องจากกิจกรรมของการขายสุราขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ท่านก็สามารถไปสั่งปิดในภายหลังได้ครับ
แต่ในขั้นต้นนี้อนุญาตให้ทุกร้านที่ได้รับใบอนุญาตเดิม
ก็สามารถขายได้เริ่มตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปครับ
ขณะที่กรุงเทพมหานครนะฮะ

มาตรการคัดกรองอุณหภูมิคนที่เข้าไปใช้บริ
ต้องใช้ฉากกั้นก็ได้นะครับแล้วก็งดการให้บริการร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่ที่ตักเอง
ถ้าเกิดเป็นชาบูนั่งคนเดียวกินคนเดียวหม้อเดียวอะไรก็ว่ากันไป
ขณะที่ร้านตัดผมหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง
คุณต้องจัดทำบัญชีบรายชื่อคนที่เข้าไปใช้บริการเอาไว้ด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดมันมีการระบาดมาจะได้รู้ว่าใครเข้าใครออก
เป็นต้นเหตุของการแพร่ระบาดอะไรแบบนี้นะฮะ
นอกจากนี้ผู้เข้าไปใช้บริการสวนสาธารณะย้ำแบบนี้
มีคนถามว่าเอ๊ะถ้าฉันจะไปวิ่งที่สวนฉันต้องใส่หน้ากากอนามัยไหม

วิ่งสวนกันจามใส่กันมันก็ติดกันได้นะฮะ
ส่วนการดูแลตลาดนัดขนาดใหญ่
อย่างเช่นจตุจักรเนี่ยคนจะเยอะมาก
ก็มีการพูดคุยกันเยอะว่าพร้อมหรือเปล่าในการจะเปิดวันนี้
สภาพถ้าสมมุติว่านึกภาพนะคะ
ถ้าสมมุติไม่มีโควิดระบาดนี่คือคนเยอะมากแน่นมาก

คือจากการถามผู้ค้าบอกว่าวันนี้ไม่พร้อม

แต่ว่าขอเตรียมตัวก่อนแล้วก็จะมีการเรียกมาคุยกันอีกครั้ง
ถ้าเปิดมันต้องมีมาตรการที่เข้มงวด
คือยังคิดไม่ออกว่าถ้าเกิดจตุจักรเปิดให้คนเข้าไป
แล้วมันจะเว้นระยะยังไงมันจะให้บริการยังไง
มาตรการจะทำยังไง มันจะตรวจสอบอุณหภูมิยังไงใช่ไหม

เพราะมันจะมีการซื้อของมันมีการจับกันเยอะอะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเมื่อวาน
ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบค.
ก็บอกว่าผู้ป่วยรายใหม่เมื่อวานเนี่ยหกราย

ก็แบ่งเป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
กลุ่มที่มาจากการค้นหาเชิงรุกที่

เป็นชายไทยอายุห้าสิบสองปี
กลับจากญี่ปุ่นเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน
แล้วก็หญิงไทยอายุห้าสิบสองปีเป็นนักบวชกลับมาจากอินเดีย
วันที่ยี่สิบสี่เมษายน
ขณะเดียวกันนะฮะก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นสิบสามราย
แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นข่าวดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิต
ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในประเทศตอนนี้เกือบจะ สามพัน เหมือนกันนะ
กลับบ้านไปแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาใกล้เคียงกัน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ราย
แต่ว่าคนที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลลดลงเรื่อย
รายครับที่รักษาตัวอยู่แล้วก็เสียชีวิตสะสม
คงที่ที่ห้าสิบสี่ศพนั่นเองครับ